ไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าคดีที่ตำรวจไปจับผู้ต้องหาคนหนึ่ง
ซึ่งฆ่าลูกสาวอายุสองขวบ
แล้วก็ไปโบกปูนที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
จะนำไปสู่การสืบค้นต่อ
เพราะว่าปรากฏว่าพอไปสืบสาวราวเรื่อง
ผู้ต้องหารายนี้อาจจะเป็นคนที่ฆ่าลูกของตัวเองหรือไม่
ซึ่งลูกของเขาก็ตายไปห้าคนด้วยกัน
ตำรวจสนบางเขนค่ะได้คุมตัวนายส่องศักดิ์หรือนายเอ็มอายุสี่สิบหกปี
ผู้ต้องหาฆ่าลูกสาวโบกปูนที่จังหวัดกำแพงเพชร
มาสอบปากคำเพิ่มเติมอีกครั้งค่ะ
เจ้าตัวยอมรับว่าเขาฆ่าลูกจริงที่ทำไปเพราะว่าป่วยจิตเวท
ต้องกินยามาหลายปีตัวเองเนี่ยรู้สึกผิด
แล้วต้องการขอโทษสังคมกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วก็ปฏิเสธเรื่องเกี่ยวกับภรรยาและลูกว่าตัวเองเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน
ให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงที่ตำรวจหรือนักข่าวเนี่ยสอบถามเขากันก่อนค่ะ
คุณผู้ชมไม่ทราบได้ยินเสียงหรือเปล่านะคะแต่ผู้สื่อข่าวบอกเนี่ย
ตอนที่ไมค์ไปจ่อแล้วเขาพูดเนี่ยเขาสะอื้นด้วยนะคะเขาร้องไห้นะคะ
มาเก็บรักษาที่สนบังเขนซึ่งตามรายงานคือรถคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นรถคันที่ผู้ต้องหาใช้ขนร่างของเด็กหญิงวัยสองขวบไปฝังที่บ้านที่กำแพงเพชร
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมายังมีสมุดของน้องอยู่เลยอะนะคะ
เนี่ยค่ะพนักงานสอบสวนสนบางเขนเนี่ยบอกว่าเขาสอบพฤติกรรมของนายเอ็มเนี่ย
ก็จะพบว่ามักจะทำร้ายร่างกายลูกตอนกลางวันค่ะ
คือตอนกลางวันเนี่ยภรรยาไม่อยู่ออกไปทำงานแล้วเขาอยู่กับลูกเพียงลำพัง
เขาอ้างว่าเด็กร้องพอลูกร้องเนี่ยก็รู้สึกหงุดหงิดรำคาญก็เลยทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งทำซ้ำซ้ำลูกเนี่ยเสียชีวิตนะคะ
แล้วตอนเกิดเหตุทำร้ายลูกคนแรกเสียชีวิตในบ้านพักเนี่ย
ภรรยาคือนางสาวเจษดากลับมาพบก็ข่มขู่ไม่ให้ไปแจ้งความ
บังคับให้นำศพลูกไปทิ้งอำพลางคดี
จากนั้นพอก่อเหตุทำร้ายลูกคนต่อไปเสียชีวิตก็บังคับให้ภรรยาเอาศพไปทิ้งเหมือนเดิมแล้วขู่ด้วย
ถ้าไม่ทำจะเอาเรื่องการทิ้งศพลูกคนแรกไปแจ้งความขู่ไม่ให้พบหน้าลูกที่เหลือด้วยก็เลยกลัวนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยก็ต้องทำตามคำสั่งที่ในเอ็มบอกให้ทำเรื่อยมาจนสุดท้ายลูกเสียชีวิตไปสี่คน นะคะ ครับ
จากการสอบสวนตำรวจบอกว่าไปเจอความเชื่อมโยงกรณีที่เขาไปเจอศพเด็กถูกทิ้งในพื้นที่สน.บางซื่อสองศพ
ซึ่งพนักงานสอบสวนของสนบังซื้อเนี่ยเขาก็มีข้อมูลการชนสูตรเก็บ ดี เอ็น เอ ของเด็กไว้
เดี๋ยวจะเอา ดี เอ็น เอ เนี่ยไปเปรียบเทียบ ดี เอ็น เอ ของนายเอ็มกับแม่ของเด็กตกลงใช่ลูกหรือเปล่า
จากการตรวจสอบเขาบอกพบว่านายเอ็มเคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิต
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งด้วยนะคะ
อ่าวันนี้ตอนประมาณสักบ่ายสองโมงสี่สิบนะคะ
ตำรวจคุมตัวแม่ของน้องโมเดลคือนางจุ๋มเนี่ยนะคะนางสาวจุ๋มเนี่ย
ซึ่งนางสาวจุ๋มเนี่ยตามข้อมูลบอกว่าเป็นคนซื้อปูนมาให้สามี ร่วมอำพรางศพลูกสาว
วันนี้ตำรวจคุมตัวนะคะนางสาวจุ๋มเนี่ยมาสอบปากคำ ครับ
ก็มีสีหน้าเคร่งเครียดก้มหน้าก้มตาไม่ตอบคำถามอะไรค่ะร้องไห้อย่างเดียว
ตำรวจรีบนำตัวเข้าห้องสอบสวนค่ะ
ไหมว่าสามี พี่เขาจะฆ่าลูกพี่ตอนนี้ เออ ค่ะเราได้ร่วมมือกับสามีไหมคะ เรารู้ไหมว่าสามีเขามีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ เสียใจไหมพี่ พี่เสียใจไหมคะ พี่ พี่เคยรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เขาเคยทำแบบนี้มาก่อนนะคะ พี่อยากพูดอะไรไหมคะพี่ พี่อยากขอโทษใครไหม คะพี่อยากขอโทษใครไหม พี่ พี่เสียใจไหมคะ สังคมอยากรู้ทำไมพี่ถึงทำแบบนั้นนะคะ
จุ๋มเนี่ยถ้าดูจาก แผนผังต้องเขียนแผนผังเลยนะ ก็คือเป็นภรรยาคนที่สี่ของ ผู้ต้องหานี่แหละแล้วก็เป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตที่เป็นคดีล่าสุดนี่แหละ นะคะแล้วตามรายงานเนี่ยมี น้องโมเดลที่เสียชีวิตเนี่ยเขาชันสูตรพลิกศพมาล่าสุดเนี่ยก็พบว่าถูกทุบตรงศีรษะ ตรงจนกระทครับครับ อืม ครับ อืมครับครับ บกระเทือนทางสมองค่ะไม่มี
ร่องรอยบาดแผลอื่นแล้วตอนนี้เขากำลังเอา ดี เอ็น เอ มาตรวจพิสูจน์เปรียบเทียบกันอยู่ นะคะ ครับ
เอาจริงขนาดเมื่อวานเรานำเสนอข่าวไปแค่ฆ่าลูกคนเดียว
แล้วก็ไปฝังที่กำแพงเพชรก็โหสลดแล้วนะ
คุณผู้ชมอันนี้ห้าคนนะฮะนะครับตามข่าวบอกห้าคน
ซึ่งพอตัวละครเยอะขนาดนี้เนี่ยนะฮะ

ประชุมกันเพื่อจะแกะรอยสืบสวนทุกอย่างอย่างละเอียดนะครับ

คือมันมีกระแสข่าวว่าผู้ต้องหาเนี่ยให้การรับสารภาพกับตำรวจสนบางเขนว่าก่อนหน้านี้ฆ่าลูกที่เกิดกับภรรยาเก่าสี่คนเนี่ย ในช่วงปีห้าหก อืม
แต่ยังไม่บอกรายละเอียดถึงวิธีการลงมือสังหาร
วงจรปิดในระแวกที่เกิดเหตุแล้วก็ตามเส้นทางที่ผู้ต้องหาอ้างว่าเอาศพใส่
คุณผู้ชมไปนะฮะว่าเดี๋ยวเรามีเป็นแผนผังนะคือเป็นผังครอบครัว
นะครับว่าลูกที่เสียชีวิตห้าคนนั้นเสียชีวิตปีไหนอะไรยังไงบ้าง
เป็นลูกของภรรยาคนที่สี่ อืม คนที่สี่
สี่คนเดี๋ยวจะไล่ให้ดูมีใครบ้างคนแรกเนี่ยนะฮะ
คนนี้มีลูกห้าคนปรากฏว่าลูกตายไปสี่ รอดชีวิตคือเด็กหญิงอายุสิบสองปีเ พียงคนเดียว อืมค่ะ
และดูคนที่ตายนั้นคือยังเป็นทารกอยู่เลยนะอายุหลักเดือนนะฮะสิบเดือนตายปีห้าหก
ใช่คนแรกตายปีห้าหกอายุสิบเดือนใช่ไหม
ตายปีห้าเจ็ดอีกคนนึงน้องอายุเดือนเดียวเอง
แล้วก็ปีห้าเก้า สองเดือนปีหกหนึ่ง ห้าเดือน
มีแค่เด็กหญิงวิที่รอดชีวิต
ทีนี้ เมียคนที่สามเนี่ย
คุณยาเนี่ยนะฮะมีลูกคือ
เด็กชายวัดอายุสิบปียังมีชีวิต
แล้วก็กับนางสาวจุ๋มคนล่าสุดที่เป็นข่าวนะครับ
คนที่ตายคือน้องโมเดลอายุสองขวบ
แล้วก็มีอีกคนนึงคืออยู่กับญาติที่กำแพงเพชรนะครับ
อายุหกเดือนชื่อว่าน้องโตโต้

เมียสี่ลูกสิบเสียชีวิตไปห้า
มีใครบ้างรวมน้องโมเดลที่ตาย
ที่เหลือมีใครบ้างฆ่าปีไหนบ้างคนไหนยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งในข่าวบางคนนี่คือก็ยังตามไม่ได้นะครับ
ว่ามีชีวิตที่บอกว่ามีชีวิตอยู่เพราะเราก็ยังไม่ทราบว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไร

หลังจากนี้รอการสอบปากคำอย่างละเอียด
ซึ่งตอนนี้ตำรวจเขาทำอยู่โดยทางบชนโดยทางนครบาลเนี่ยนะฮะ
ก็จะได้รายละเอียดในส่วนของคดีนี้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น

ที่ยังไม่รู้ชะตากรรมเนี่ยก็คือลูกของภรรยา

ที่สามนะคะเด็กชายวัดอายุสิบปี
แต่ว่ามันมีสองคนนะคะก็คือน้องอายุสิบสองขวบกับน้องอายุสี่ขวบ
ขวบที่เป็นลูกของภรรยาคนที่สี่
คุณวิเนี่ยแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยเป็นภรรยาคนที่สอง
วันนี้ก็มีผู้ใหญ่เข้าไปดูแลแล้วนะคะ
ก็คือคุณกัญจนาศิลปะอาชาซึ่งเป็นคณะที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ไปเยี่ยมสองพี่น้องค่ะก็คือคนละแม่กันนะคะคุณผู้ชมอายุสิบสองขวบคนนึงแล้วก็อายุสี่ขวบคนหนึ่งนะคะ
เด็กหญิงอายุสิบสองกับเด็กหญิงอายุสี่ขวบนะคะ
ก็คือน้องวิเด็กหญิงอายุสิบสองขวบเป็นลูกของภรรยาคนที่๒
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีก็พบว่าเด็กเนี่ยถูกทุบตีมีบาดแผลหลายแห่ง
ส่วนอีกคนนึงอายุสี่ขวบก็คือน้องมายมิ้นเป็นลูกสาวของภรรยาคนที่สี่
ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลรามาธิบดี
คือถูกจับแช่น้ำขังห้อง ไปช่วยมาได้
ส่วนน้องโตโต้เด็กชายอายุหกเดือนเขาเอาไปฝากญาติเลี้ยงที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
คุณกัญจนาบอกว่าน้องวิไม่มีบาดแผลให้เห็นในปัจจุบัน
แต่ว่าเห็นร่องรอยของการถูกทำร้ายน้องวิเนี่ยก็ค่อนข้าง โตหน่อยอะ
ก็ น้องมายมิ้นท์เนี่ยตอนนี้ก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ขั้นตอนต่อไปต้องไปดูเรื่องการฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาค่ะ ครับ
แผลที่เป็นบาดแผล ปัจจุบันนะคะแต่ก็
ก็มีร่องรอยนะคะ ส่วนน้องคนเล็กเนี่ยยังต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือเรื่องการฟื้นฟู จิตใจนะคะ แต่ตอนนี้

จากนั้นเนี่ยก็จะถึงขั้นที่ว่าจะวางแผนอนาคตของน้องนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะต้องวางแผนดูแลเด็กในอนาคต
ว่าจะเป็นยังไงจะเป็นรูปแบบญาติอุปถัมภ์หรือว่าหาครอบครัวอุปถัมภ์
แต่ว่าถ้าไม่มีเลยเด็กก็ต้องไปอยู่บ้านสงเคราะห์
ซึ่งตรงนี้คุณกัญจนาบอกเป็นทางเลือกสุดท้าย
ที่ไม่อยากทำมากที่สุดนะคะ